ติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยค่ะ
คือเกิดเหตุยิงคู่อริแต่ยิงผิดตัวอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นค่ะ

คนที่ก่อเหตุที่จะยิงคู่อริเนี่ย

แต่เกิดว่ามันเสียศักดิ์ศรี
พยายามที่จะวนรถกลับมาหาคู่อริ

แต่ปรากฏว่าตอนที่วนรถไปหาเนี่ย

พอเจอปุ๊บคิดว่าเป็นคู่อริ
ก็เลยลั่นไกลเลยค่ะ
ยิงไปที่มอเตอร์ไซค์สองคัน

นักศึกษาปวสปวสของเทคนิคพิศนุโลกนั่นเองค่ะ
โดยตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกนะคะ
ควบคุมตัวนายอภิเดชภูมิรินอายุยี่สิบสองปี
เป็นคนขับเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ที่ไปร่วมก่อเหตุยิงนายวิทยาวัฒน์ละมูล

เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพิศนุโลกเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายพิศนุโลก
พรมพิรามอำเภอพรมพิราม
เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะคะ

คนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นคนขับ
คนที่ลั่นไกลยิงคู่อริก็คือ
ชาวริสพินโยยิ่งอายุยี่สิบหกปี
ผู้ตายที่เป็นนักศึกษาปวสของเทคนิคพิศนุโลก

สาเหตุที่สองคนเข้าไปก่อเหตุ
ก็เพราะว่าเขาไปเข้าใจผิด

คือคู่อริที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้
จุดที่เขามีปัญหาก็คือบริเวณพื้นที่บ้านคลองแคร์
ตำบลท่าช้างอำเภอพรมพิราม

หลังจากที่ทะเลาะกับคู่อริเสร็จปุ๊บ

นายอภิเดชกับนายชวริสผู้ก่อเหตุ

ก็เลยขับรถกลับมาอีกครั้ง

แต่ปรากฏว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์สองคัน
หนึ่งในนั้นก็คือผู้ตายที่ไปโดนลูกหลง
ที่ไปถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคู่อริ

พอโดนนัดที่สองนี่แหละก็ล้มฟุบเลย

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก็พยายามที่จะหลบหนีไปนะ

พันธุ์ตำรวจโทธวัชชัยล่ามกิจจา

ตำรวจภูทรพรมพิรามก็บอกว่าได้เบาะแสคนร้ายนะ

หลบหนีไปซ่อนตัวที่สิงห์บุรี
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนั้นคือยังไม่ไปสิงห์บุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจคนบ้านพักของผู้ต้องหา
ในพื้นที่หมู่แปดและหมู่เก้าตำบลมะขามสูง

พอลงพื้นที่ไปไปเจอกับอะไรบ้าง
ก็ไปพบกับรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุ๑คัน
พบปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก

ก็เลยเก็บสิ่งเหล่านี้แหละไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกับรวบรวมพยานหลักฐาน
หลังจากนั้นก็ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน
ต่อมาค่ะแม่ของนายชาวสิทธิ์คนที่ลั่นไกลปืน
ยิงคนที่คิดว่าเป็นคู่อริเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ไปเลยสอบปากคำคุณแม่ของนายชาวริสค่ะ
สอบปากคำจนกระทั่งรู้ว่าทั้งสองคนหนีไปกบดานที่สิงห์บุรี
ตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่ไปสิงห์บุรีค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายนายชวริสใช้มีดจ้วงแทงหน้าอกของตัวเอง

หนีไปอยู่ที่บริเวณริมป่าถนนสายเอเชียอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ส่วนนายอภิเดชเนี่ยตำรวจเขาไปตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเช่า
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมอาการของนายชวริสปลอดภัยแล้วนะ
เนื่องจากว่ามีดที่ใช้แทงตัวเองแทงเข้าไปทะลุที่ปอด
ซึ่งแพทย์บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ตำรวจก็จะควบคุมตัวนายชวริตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพื่อที่จะสรุปสำนวนส่งให้อายการเพื่อสั่งฟ้องต่อไปค่ะ